ส่วนเรื่องนี้ค่ะก็ยังไม่เคลียร์สำหรับปมเงินรางวัลลอตเตอรี่ทิพย์ ยี่สิบสี่ ล้านบาท
เรื่องใหม่มาอีกแล้วคุณผู้ชมค่ะเพชรพันปี
มาเรื่องใหม่อีกแล้วเพราะว่าเขาขายเครื่องประดับใช่ไหมคะ
ก็ปรากฏว่าวันนี้ค่ะนี่คือกลุ่มผู้เสียหาย
ไปกันหลายคนเลยทีเดียวนะคะ อ่า นี่เรื่องใหญ่
ไปร้องเรื่องการซื้อเครื่องประดับสายหมู่นะคะ
เป็นเครื่องประดับแนวของขลังจากร้านของเพชรพันปี
ไปแจ้งความไปพร้อมกับทนายรณรงค์แก้วเพชรนะคะ
เป็นสิบคนคุณนัทพงศ์เนี่ยค่ะ
ไปกับตำรวจไปหาตำรวจสอบสวนกลางเขาบอกซื้อเครื่องเพชรและเครื่องราง
จากร้านดรเพชรพันปีแต่ไม่ได้สินค้าตามข้อตกลง
ไม่เหมือนในโฆษณาเสียหายร่วมกว่า สามสิบ ล้านบาท

สินค้าที่พบปัญหาอย่างเช่นแหวนนพกล้าวนะคะ
เขาบอกว่าอ้างว่าเป็นทองคำสิบแปดเคราคากว่าแสน
แต่ขายลดราคาให้เหลือกว่าสามหมื่น
พอเอาแหวนนี้ไปตรวจสอบสถาบันอัญมณีพบว่าเป็นทองแค่ เก้า เค
แล้วก็ยังมีอัญมณีอีกหลายรายการในคุณภาพหรือชนิดที่ไม่ตรงกับโฆษณา
พอทวงถามความรับผิดชอบก็ถูกตอบโต้
ว่าจะแจ้งความกลับกับกลุ่มผู้เสียหายทั้งที่พวกเขาเป็นลูกค้า
ผู้เสียหายรายหนึ่งบอกว่าหลงเชื่อผู้ค้ารายนี้
ก็เลยซื้อเครื่องรางของขลังหลายรายการอยากมีโชคกับเขาบ้าง
แต่ละชิ้นก็ไม่ต่ำกว่าพันกว่าหมื่น
แต่พอไปเช็คราคาในร้านค้าออนไลน์กลับพบว่าแท้จริงแล้วแต่ละชิ้น
ราคาแค่ร้อยสองร้อยบาทเท่านั้นและเป็นเพียงเครื่องประดับธรรมดาค่ะ
จะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงไป สิบแปด เค สิบ จาก สิบแปด เค มาเป็น เก้า เค ได้ เพราะฉะนั้น สันนิษฐานว่าเขาน่าจะไม่ได้สั่งในสเปค สิบแปด เค ค่ะ ก่อนหน้าที่พวกเราจะออกมาค่ะ
เราได้เราได้ทำการเจรจากับพี่เขาในกลุ่มใหญ่
แล้วค่ะว่าให้พี่เขาออกมาชี้แจงออกมารับผิดชอบออกมาพูดอะไรบ้างแต่พี่เขาก็ไม่ไม่พูดไม่เคลียร์อะไรเลยค่ะได้แต่ว่าพวกเรากลับมาด้วยค่ะแล้วก็ท้าทายให้พวกเราทำนู่นทำนี่อะค่ะ
เรื่องนี้มาดูว่าทางด้านเพชรพันปีชี้แจงยังไงนะคะ
เรื่องปัญหาที่มันถาโถมเข้ามาในตอนนี้นะคะ
ก็บอกว่าเชื่อว่าหลายคนพยายามเอาตัวรอดและโยนความผิดให้ผู้อื่น
ส่วนเรื่องประเด็นเครื่องประดับปลอมที่ถูกกล่าวหาว่าต้นทุนไม่กี่บาท
ก็ยืนยันว่ามีหลักฐานราคาสินค้าทุกชนิดค่ะ
เชื่อว่ามีคนไม่หวังดีพยายามทำลายธุรกิจ
ล่าสุดเพชรพันปีเปิดใจบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกี่ยวข้องกัน
แล้วเตรียมเรียกร้องความเป็นธรรมตามกฎหมาย
ส่วนประเด็นรางวัลลอตเตอรี่ ยี่สิบสี่ ล้านยอมรับแล้วว่าไม่มีจริง
แต่ผู้ดำเนินการไม่ใช่เธอแต่ดึงตัวเธอเข้าไปเกี่ยวข้องค่ะ
ก็แจ้งในรายการโหนกระแสไปแล้วค่ะว่าการถูกหวย ยี่สิบสี่ ล้านเนี่ยนะคะเป็นการเซตฉากขึ้นมาค่ะ
คนที่รู้เห็นนะคะก็ก็เริ่มมาจากที่อาจารย์ลีลดานะคะมามาให้หาสปอนเซอร์ให้นะคะ แล้วก็
เราก็ร่วมเป็นสปอนเซอร์ด้วยโดยการเราให้เพชรไป
คือถ้าสมมุติว่าถูกใบเดียวอย่างนี้มันก็ไม่ดังใช่ไหมคะ
เขาก็ไหนดาราถูกทีมันก็จะน่าจะแบบเป็นข่าวใหญ่หน่อยอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปหาไปหามา
แต่เราก็ไม่ทราบว่าวิธีกระบวนการหาเขาเนี่ยจะหาด้วยวิธีไหนนะคะ
ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่พี่โอ๊ตมัดพี่โอ๊ตเข้าไปใหญ่เลย
โอ๊ตไม่สามารถพูดได้ใดทั้งสิ้น
เขาก็บอกพี่อย่าพูดพี่อย่าพูดนี่แหละค่ะ
คือปัญหาที่เราไม่สามารถพูดอะไรได้เลย

เพราะว่าเราเซ็นสัญญารับเงินแล้วไงคะ
ช่วงนี้ก็ตอบคำถามถี่หลายเรื่องเลยด้วยนะคะ
ส่วนกรณีที่กลุ่มผู้เสียหายแจ้งความตำรวจปคบเพชรพันปียอมรับ
อัญมณีบางชิ้นซื้อมาจากร้านค้าออนไลน์จริง

แต่หากผู้เสียหายไม่พอใจสามารถนำมาขายคืนได้
แต่ต้องมีขั้นตอนตรวจสอบข้อเท็จจริงด้วยค่ะ